หมูกระทะหรืออาหารปิ้งย่างหลายคนก็โปรดปราน
ใช่ไหมคะคุณแต่จะบอกอย่างนี้
ว่ามันมีอันตรายหรืออะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพแฝงอยู่หรือไม่
อันตรายที่ว่านั้นคืออะไรบ้างนะคะ
ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์

หรือรมควันหรือเมนูหมูกระทะก็แล้วแต่

คิดถึง น่าเลยนะต้องรออีกสักพักล่ะคุณผู้ชมนะคะ เนาะ
ก็ทานกันเป็นประจำไม่ว่าจะเทศกาลงานอะไร
จะดีใจอกหักเศร้าใจผิดหวังก็ทานหมูกระทะกัน

แต่คุณผู้ชมถ้าจะทานคุณต้องรู้ข้อมูลไว้นิดนึง
ว่าว่ามันอาจจะมีสารอันตรายสามชนิด
ที่มากับวัตถุดิบต่างที่เราเอามาทาน
อย่างแรกเลยนะคะจะมีสารไนไตรซามีน

พบในปลาหมึกย่างปลาทะเลย่างแล้วก็ในเนื้อสัตว์
ประเภทแหนมไส้กรอกเบคอนแฮม
ที่มันสีแดงผิดปกติค่ะ
สารพวกนี้นะคะถ้ามันสะสมอยู่
ก็อาจจะทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง

เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีหรือเลี่ยงหรือทานให้น้อยลงนะคะ
อย่างที่สองสารอันตรายที่ว่าก็คือ
ส่วนมากก็จะพบในอาหารปิ้งย่างที่ไม่เกลี่ยม
สารกลุ่มนี้มีฤทธิ์ร้ายแรงต่อพันธุกรรมนะคะ

แต่ก็ชอบนะมันแบบเกรียมเคี้ยว

เอาเป็นว่ามันเป็นสารชนิดเดียวกับสารที่อยู่ในควันไฟ
ไอเสียของเครื่องยนต์ควันบุรี
หรือว่าเตาเผาเชื้อเพลิงในโรงงานอุตสาหกรรม
ครับคุณคิดดูแล้วกันว่ามันสารอันตรายขนาดเนี้ย
แต่มันอยู่ในพวกปิ้งย่างที่เราทาน
ถ้าเราทานเข้าไปโดยเฉพาะอะไรที่มันมีมันเยอะ
แล้วเราไปปิ้งย่างไหม้เกรียมที่คุณชอบ
มันก็จะทำให้เกิดสารเคมีนะคะ
เป็นสารเขม่าที่เกาะในผิวอาหาร
ทานเข้าไปมากก็เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง

ก็ต้องทำใจอะนะอยากทานของอร่อยคุณ
ต้องเสี่ยงกับสุขภาพที่อาจจะไม่ค่อยดี
นานกินทีก็ว่ากันไปนะคะ

คำแนะนำแล้วกันคุณชนะคุณก็ทานได้แต่ว่าเลือกส่วนที่มีมันน้อยหน่อย
มันมันจะได้ไม่หยดลงไปใส่ถ่าน

มันก็จะกลายเป็นควันเป็นเขม่า
หรือไอ้ความดำความไม่เกรียมที่อยู่ในเนื้อสัตว

ถ้าหากมันน้อยตรงนั้นก็ลดลงไงโอกาสเสี่ยงก็ลดลงนะคะ
หรือถ่านที่ใช้ในการเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยก็ควรจะเป็นถ่านอัดที่อัดเป็นก้อนแล้วอะค่ะ
หรือใช้เตาไฟฟ้าเตาไร้ควันก็ได้ก็จะลดความเสี่ยงได้ประมาณหนึ่ง

มาเตือนกันค่ะคุณผู้ชมด้วยความห่วงใยไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้ทานนะคะ
ก็รู้เอาไว้เราจะได้รู้จักปรับในการรับประทานอาหารให้ดีต่อสุขภาพด้วย
เรื่องนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ต่อคนที่เรารักก็แชร์กันได้เลยค่ะ

ก็เล่าให้ฟังเผื่อรู้ เดี๋ยววันหลังเล่าเรื่องคุณชนะบ้างดีกว่านะคะ